สินค้าจากประเทศไทยเกือบร้อยผลิตภัณฑ์ทั้งผลิตภัณฑ์สปาเครื่องสำอางนวัตกรรมเสื้อผ้า
จัดขึ้นโดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
ร่วมกับสถาบันพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์
แม้ว่าบาเลนจะเป็นประเทศขนาดเล็กมีประชากรประมาณหนึ่งล้านสี่แสนคน
แต่จุดแข็งของที่นี่คือจะเป็นตลาดเชื่อมสินค้าไทยไปในประเทศตะวันออกกลาง
ที่มีกำลังซื้อสูงอย่างซาอุดีอาราเบีย คูเวต โอมานได้เป็นอย่างดี
แล้วก็มีคนจากหลากหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นซาวดีอาราเบีย
แล้วก็ประเทศอื่นในรอบข้างมาเที่ยวมาช็อป

มาอยู่ที่บาเรนปีละหลายร้อยล้านคนหลายล้านคน
มองบาเรนเป็นศูนย์กลางอยู่
แล้วกลุ่มที่เราเอามาจากไทยก็เป็นกลุ่มที่คนตะวันออกกลางชื่นชอบอยู่แล้ว
แล้วก็เลยมองว่าปีหนึ่งก็มาเที่ยวเมืองไทยหลายครั้ง
เดียวกันถ้ามีสินค้าและบริการที่นี่ด้วย
ก็จะโดนใจกลุ่มลูกค้าเป้าหมายโดยตรง
ส่วนผู้ประกอบการไทยมองว่ากำลังซื้อของตะวันออกกลางมีอีกมาก
แต่ที่ผ่านมาสินค้าไทยไม่สามารถส่งเข้าไปขายได้โดยตรง

ดังนั้นการให้บาเลนเป็นจุดกระจายสินค้าจึงถือเป็นโอกาสที่ดี

สินค้าไทยมีศักยภาพเป็นที่ต้องการของตลาดตะวันออกกลาง
โดยเฉพาะพืชผลทางการเกษตรผลไม้ไทยสด
แต่ยังมีอุปสรรคที่สำคัญคือเรื่องของการขนส่งสินค้า
ที่ต้องขนส่งผ่านทางเครื่องบินเท่านั้น

จนทำให้ต้องซื้อสินค้าจากอินเดียแทน

หากภาครัฐระหว่างสองประเทศมีการร่วมมือกัน
ให้สามารถขนส่งทางเรือได้โดยตรง
ก็จะเป็นโอกาสให้สินค้าไทยได้เข้ามาขยายตลาด
ตะวันออกกลางได้อย่างมหาศาล

อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน